มากันที่เรื่องของวงการฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับ

ที่การสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า

ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของทางสโมสรนะครับ
ที่จะเตรียมทีมในวิธีการต่างรวมถึงการอุ่นเครื่อง
ซึ่งทางสมาคมเองนั้นไม่สามารถแทรกแซงแผนงานของแต่ละทีมได้นะครับ
อย่างไรก็ตามสโมสรที่จะมีการอุ่นเครื่องในช่วงเวลานี้เนี่ย
ก็ขอให้ร่วมมือกันเป็นการอุ่นเครื่องแบบปิด
ที่ไม่เปิดให้แฟนฟุตบอลนั้นเข้าชม
แล้วก็ปฏิบัติตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขในช่วงนี้ด้วย

เพราะว่าเดี๋ยวต้องรอดูว่าฟุตบอลไทยแลนดลีก
จะกลับมาเตะได้ตามกำหนดที่วางเอาไว้หรือไม่นะครับ
ส่วนกรณีที่บางสโมสรในศึกไทยลีกทุกระดับ
ได้พิจารณาการปล่อยตัวนักฟุตบอลโดยไม่มีการฝึกซ้อมในช่วงเวลานี้
ซึ่งก็มีบางสโมสรที่มีรายงานว่าได้ขอพิจารณาลดเงินเดือนนักเตะลงด้วย
เรื่องนี้นะครับนายกรวีเปิดเผยว่าเป็นสิทธิ์ที่ทางสโมสรจะบริหารจัดการทรัพยากรของพวกเขาเองในช่วงนี้
ซึ่งทางสมาคมก็ทราบดีว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของแต่ละทีม
และไม่สามารถก้าวไก่การตัดสินใจของแต่ละสโมสรได้
แต่หากสโมสรใดที่จะพิจารณาลดเงินเดือนหรือไม่จ่ายเงินเดือนบุคลากรทีมในช่วงเวลานี้
ก็ขอให้แต่ละสโมสรนั้นศึกษาสัญญาที่ทำไว้กับบุคลากรฝ่ายต่างว่าสามารถทำได้หรือไม่
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาตามมาภายหลังนั่นเองครับ